คุณผู้ชมฮะดูข่าวนี้แล้วผู้ปกครองก็ต้องเตือนบุตรหลานกันหน่อย
เด็กน้องหนูก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกหลอกฮะถูกหลอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ถูกหลอกว่าเดี๋ยวซื้อไอดีเกมให้นะเอามือถือมาหน่อย
เดี๋ยวพี่ซื้อไอดีเกมให้เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้เลย
ปรากฏว่าเด็กถูกหลอกเอาโทรศัพท์มือถือไป เสร็จเจ้าโจรสิครับ โอ้โฮ
นี่แล้วเด็กตัวน้อยตัวนิดเท่านั้นเองนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรวัดกู้๒
ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เด็กเสียหายสองคนฮะเป็นผู้เสียหายถูกขโมยโทรศัพท์มือถือไปสามเครื่องนะครับ
คนแรกโดนไปสองอีกคนโดนไปหนึ่ง
ทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากแม่ของเด็กชายแชทอายุเก้าขวบที่ถูกคนร้าย
มาทำท่าทำทีตีสนิทหลอกเอาโทรศัพท์ของลูกไปสองเครื่อง
มูลค่าโทรศัพท์ก็ แปดพันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
มีกล้องวงจรปิดให้เห็นด้วยนะคุณนะ
กล้องวงจรปิดเห็นครับคนร้ายรูปร่างอ้วนนี่คุณ
เนี่ยคนนำเลยนะเสื้อสีแดงอยู่เนี่ย
ส่วนเด็กสามคนเดินตามต้อยเลย
ส่วนในมือของคนร้ายเนี่ยโทรศัพท์ของเด็กนะคุณ

ถ้าไม่เซ็นเซอร์นะจะเห็นสายตาของเด็กละห้อย
มองตามพี่เสื้อสีแดงแล้วก็บอกว่าพี่โทรศัพท์ผมอยู่กับพี่
ผมขอคืนได้ไหมครับขอคืนได้ไหมครับพี่เอาไปเนี่ย
และหลังจากนั้นคนร้ายออกอุบายยังไงรู้ไหมคุณ
ออกอุบายให้เด็กเนี่ยอ้าวฝากโทรศัพท์สองเครื่องนี้ไว้กับพี่ก่อนนะ
น้องบอกว่าผมไม่มีเน็ตนะพี่ไม่เป็นไรนี่พี่มีเน็ต
เอามาเดี๋ยวพี่จัดการให้แล้วก็ฝากไว้ที่พี่ก่อน
ส่วนน้องให้ไปไหนคุณให้น้องไปซื้อน้ำที่เซเว่นให้หน่อย
อ๋อเหรอ เออเด็กไปซื้อน้ำที่เซเว่นให้หน่อย
เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพวกเรามากินหนมกันตรงนี้
ปรากฏเด็กก็เชื่อฮะเข้าไปเซเว่นไปซื้อ น้ำที่เซเว่น
ปรากฏพอออกมาอีกทีเอ้าพี่หายเลยแล้วนี่นักข่าวถาม

ของเด็กเล่าให้ฟังนะครับ จะแจกไอดีเกม แล้วก็ลูกก็บอกไม่มีเน็ต ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เปิดแชร์ Wi-Fi ให้ แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปอยู่ที่ตัว
เอาไปใส่กระเป๋าสะพายข้างนะคะ
ลูกก็บอกว่าขอคืนก็บอกว่าไว้ใจพี่ได้
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพี่รับผิดชอบ
เด็กก็เชื่อตอนนี้คือเด็กติดเกม
พอแบบมาเจอคนร้ายมาล่อลวงอย่างนี้
มันก็เหมือนกับง่ายต่อการโดนขโมยไปนะคะ

ก็บอกว่าโอ้โหพวกผมก็เสียดายเหมือนกัน

แต่เขาก็โอ้โหใช้ผมไปซื้อนู่นซื้อนี่
สุดท้ายนู่นคุณพอผมออกมาจากเซเว่นนะ
เห็นผู้ชายคนนั้นวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์

ผมเนี่ยเสียใจฮะแล้วตอนนี้ไม่มีโทรศัพท์ใช้แล้ว
เราก็ถามว่าเด็กเอาโทรศัพท์ไปใช้อะไรบ้าง

ผมใช้ในการดู ยูทูป อะไรต่าง
เหล่านี้แต่เด็กไม่ได้พูดถึงเรื่องของเกมนะครับ
แม่เด็กบอกว่านี่ก็ต้องยังไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ลูก
ก็ต้องแก้เข็ดลูกก่อนนะฮะเพราะเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ถูกคนร้ายหลอกแบบนี้ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยไล่กล้องวงจรปิดตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายผู้ชายใส่เสื้อแดงรูปร่าง
ท้วมแต่ดูหน้าคนร้ายแล้วคือไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนอยู่ในชุมชน
เชื่อว่าไม่ใช่คนในชุมชนหมู่บ้านนี้นะครับ

เพราะคนร้ายมักจะใช้กลอุบายเรื่องเกมมาล่อลวงเด็กนะฮะ